มาดูเรื่องของกุ้งกล้ามแดง

ใช่ค่ะทั้งวิธีการเลี้ยงอยากจะให้ทุกคนเป็นแรงบันดาลใจ

ราคาดีมากที่สำคัญเขาขายตัวละหนึ่งล้านบาทค่ะคุณผู้ชม
มีคนมาติดต่อขอซื้อนี่ตัวนี้เลยโฉมหน้าของเขา
ความพิเศษเขายังไงนะคุณนอกจากสีที่สวยแบบนี้แล้ว

ใช่ตัวนี้เขาอายุประมาณหกเดือนเศษเท่านั้นนะคะ
มูลค่าหนึ่งล้านหนึ่งบาท

คุณช้างนี่ค่าตัวหนึ่งล้านบาทเลยนะคะ
เขาบอกว่าเลี้ยงกุ้งสวยงามมาแปดปีแล้ว ครับ

ราคาขายเจ้าขุนช้างขึ้นอยู่กับความพอใจของทั้งสองฝ่าย
บางคนมองว่าเอ้ยทำไมแพงจังแพงเกิน ไปหรือเปล่า อ่าฮะ
กุ้งตัวเดียวแต่เขาบอกว่าเป็นความพอใจของทั้งสองฝ่าย

ลายเขาเหมือนด่างวัวจริงๆนะคุณนะ ถือว่าสวยนะตัวนี้ อ่า ใช่ค่ะ
พอคุณบอกเป็นด่างบัวผมก็เลยว่าสวยเพราะลายเขาเหมือนด่างวัว ใช่
แปลกด้วยเขาบอกว่าเขาบอกว่าสายพันธุ์นี้นะคะ
พอเขาขายไปเขาขายเพิ่มให้อีกหนึ่งตัว ครับ

พร้อมขายลูกกุ้งสายพันธุ์เดียวกันอีกสามร้อยตัว
เพราะฉะนั้นราคานี้เขาบอกไม่แพงหรอก

อีกตัวหนึ่งแล้วก็มีลูกกุ้งด้วย ใช่ค่ะไปฟังเสียงเจ้าของหน่อยค่ะ
แต่เมื่อก่อนมันเป็นโกสแบบสีเต็มๆใช่ไหม
เคาะไปเคาะมาบีบเองบีบไปบีบมา

เป็นลายที่แบบหนึ่งในร้อยหนึ่งในล้านอะ
ที่ไม่เหมือนใครออกมาในแต่ละตัวของมันนะครับ
มันก็จะเป็นตัวนี้ขึ้นมาได้
ช้าง ถ้าทำมาหลายปีมากครับ

แต่ว่าที่เด่นที่สุดนี่คือขุนช้างเขาขายเป็น แพ็ค โอ้ โห

เขาบอกว่าสำหรับขุนช้างนี้ไม่ใช่เจ้าแรกที่ขอเสนอซื้อ
สำหรับคนที่มาซื้อก่อนหน้านี้เคยมีมาแล้ว

ตอนแรกก็คิดว่าไม่ขายหรอกเพราะว่าก็รักเขาเหมือนกัน
เขาก็สีแปลกดีอุตส่าห์เลี้ยงมานะคะ
แต่ว่าสุดท้ายหนึ่งล้านหนึ่งบาทนี้ค่อนข้างพอใจ ครับ
ถือว่าเป็นพัฒนาการในการทำอาชีพทำธุรกิจของตัวเองก็เลยตกลงขาย
แต่เราอยากฟังเสียงของผู้ซื้อ

เพราะว่ามันผมชอบผมชอบกุ้งตัวนี้มานานแล้วครับ
ผมก็เที่ยวไปเที่ยวมาที่บ้านโต้บ่อยครับ
แล้วก็ ชอบตรงที่สีการวางสี ทุกอย่างเลยครับ
ตัวตัวนี้ ชอบชอบมานานแล้วก็เลยตัดสินใจว่า
ขอขอน้องเลยครับก็เลยมาแต่มาบ่อยนะครับมา
มาแค่มาขอซื้อเลยใจแข็งอยู่ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ โอ้โห
แต่ว่ามาซื้อครั้งนี้เหมือนแบบว่า
เหมือนเวลาเราซื้อสัตว์อะไรสักอย่างที่ต้องมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ชั้นดีนะ
ใช่ค่ะก็คือรูปร่างเขาดีสีเขาสวย
เขาซื้อเนี่ยเอาไปอาจจะไปเพาะพันธุ์ต่อคือดูเล่นนั่นแหละ
แต่ว่าถ้าได้แบบนี้มาอีกสักตัวก็จะดี ครับ
โอ้โหถ้าเมื่อกี้ในลูกกุ้งมีสามร้อยตัวใช่ไหม
ออกมาแบบนี้เลยทั้งหมด สามร้อย ตัว

หายากนะแบบนี้หายากครับ
แล้วก็ออสเตรเลียแต่ว่าเขาบอกเลี้ยงไม่ยากนะคะ
ส่วนอาหารเขากินอาหารเม็ดสาหร่ายน้ำจืดพืชผักผลไม้ฟักทองแตงกวา

ใครที่สนใจอยากมีอาชีพเสริมแบบนี้

อยากเลี้ยงบ้างหรืออยากได้บ้างอยากได้เงินบ้าง